ไปดูอุบัติเหตุที่จังหวัดสงขรานะครับ
มีรถของครอบครัวหนึ่งนั้นเสียหลักตกไปข้างทาง
แต่ว่าก็โชคดีที่มีพลเมืองดีนั้นนำตัวไปส่งโรงพยาบาลครับ
นี่เลย เนี่ยฮะมีเด็กน้อยด้วยอะครับ
นะเป็นคลิปที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขาโพสต์
เอาไว้พร้อมข้อความวินาทีฉุกเฉินหัวใจแทบวาย
รถกระบะเสียหลักตกข้างทางมีคนเจ็บสาม
มีภรรยาและลูกน้อยตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลประดังเบซาแล้ว
ใครรู้จักสามคนนี้ช่วยบอกญาติญาติเขาหน่อยนะครับ
โดยผู้โพสต์เนี่ยเขาโพสต์สองคลิป
คลิปแรกจะเห็นว่าตั้งแต่วินาทีแรกที่เกิดอุบัติเหตุ
คนโพสต์เขาไปเจอรถกระบะนั้นไปตกอยู่ริมถนน
ที่บ้านท่าข่อยประดังเบซามอำเภอสะดาวที่สงขรา
แล้วก็จอดรถลงไปดูแต่เห็นเด็ก
แล้วก็มีผู้หญิงเลือดอาบเต็มหน้าเลยนะฮะ
จึงโทรแจ้งเจ้าหน้าที่เนี่ยเด็กร้องเลยครับ
ใช่ค่ะมีเลือดที่ใบหน้าด้วยนะคะ
นี่เลยเนี่ยฮะดูสิตัวนิดเดียวเองนะครับ
ระหว่างนั้นเนี่ยคุณผู้ชมก็ได้ยินเสียงเด็กคนนี้ร้องนะครับ
ทั้งสองคนก็ตัดสินใจลงไปช่วยแล้วบอกว่า
เดี๋ยวจะพาไปส่งโรงพยาบาลเนี่ยฮะนะครับ
คือเขาส่งเองเขาไม่ต้องรอเจ้าหน้าที่เลย ขับรถไปเองนะครับ
ทีนี้ฝ่ายพ่อเด็กซึ่งเป็นคนขับรถกระบะ

รีบอุ้มลูกชายวัยเจ็ดเดือนลงมาแล้วก็ใส่รถกระบาดของพลเมืองดี
ให้เขาไปช่วยส่งโรงพยาบาลแล้วก็ตามไปที่หลัง
ตามไปด้วยภรรยาแล้วก็ตัวเองทั้งสามคนมีเลือดอาบเต็มหน้าเลย
แม่ก็หันไปมองลูกตลอดเวลาเลยคือตัวเองก็เจ็บอะ
คือคือแรงจะเอื้อมไปอุ้มลูกก็ไม่ไหวแต่ก็ คือแบบ ไม่ไหว อะเออ
แต่ก็มองว่าลูกปลอดภัยไหมก็พยายามมองอยู่อันนี้คุณพ่อนะนะครับ
อีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชมไปดูนะครับ
ก็เป็นเหตุการณ์บนรถระหว่างพลเมืองดีนำตัวทั้งสามคนส่งโรงพยาบาล
นี่ดูดิคุณผู้ชมดูภาพนี้ดิ
คือภรรยาหมดสติอะค่ะ
คือสามีพยายามเรียกให้ภรรยาตื่นนะครับ
มือยังขยับได้อยู่นะระหว่างทางภรรยากับลูกสลบไป
ฝ่ายพ่อพยายามเรียกชื่อภรรยาเรียกลูกตลอดเวลา
พยายามเริ่มมีสติเอามือไปโอเคว่าฉันฉันได้ยินแล้วประมาณนี้นะฮะ
เป็นภาพที่แบบเห็นแล้วก็แบบสะเทือนใจนิดหนึ่งนะฮะ
ซึ่งระหว่างทางที่ขับรถไปยังโรงพยาบาล

ซึ่งสุดท้ายทั้งสามคนถึงมือหมออย่างปลอดภัยคุณผู้ชม
นางฟีดอสซันยีหรือว่าคุณมินนี่ซึ่งเป็นพลเมืองดีที่ที่เป็นคนถ่ายคลิปแล้วก็ไปช่วยกันเนี่ย
บอกว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยเธอได้ไปซื้อมะม่วงที่ตลาด
มีนายซอดัมฮูเซนซันยีซึ่งเป็นสามีเป็นคนขับ
มีลูกอายุสี่ขวบกับหกเดือนนั่งมาในรถ
ระหว่างทางเห็นรถคันนี้ตกข้างทางไปมีผู้หญิงกับเด็กอยู่ในเหตุการณ์
แม้ว่าจะตกใจมากแต่ว่าพยายามตั้งสติ
แล้วก็พยายามจะช่วยทั้งสามคนไปส่งโรงพยาบาลให้ได้เร็วที่สุด
หลังจากโทรแจ้งหนึ่งหกหกเก้าแล้วเจ้าหน้าที่สอบถามค่อนข้างจะนานมาก
ก็เลยแบบอะไม่รอแล้วช้าเกินไปเดี๋ยวเอาไปส่งเอง
เพราะว่าถ้าเกิดรอกว่านี้ทั้งสามคนอาจจะไม่รอดก็ได้
ก็เลยตัดสินใจไปส่งเองเลยไปฟังเสียงของพลเมืองดีคนนี้นะครับ
ขอชื่นชมจริงนะคะคือถอยรถกลับมาแล้วก็รีบวิ่งลงไปช่วย
คือนี่คือสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าโลกเราน่าอยู่
น่าอยู่มากแล้วที่สำคัญเกิดขึ้นภาคใต้

ขอชื่นชมเขาชื่อว่านางฟรีดอสัญญีกับคุณหรือว่าคุณมินนี่
แล้วก็สามีคือคุณสดัมฮูเซนซันยีสองสามีภรรยา
ขอชื่นชมจริงจากใจเลยนะฮะ

ที่เขาช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลปลอดภัยแล้วครับ
อยู่ที่โรงพยาบาลหัดใหญ่เด็กก็ไม่ได้บาดเจ็บ

เด็กตกใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับ
เพราะว่าคุณแม่ดั้งหักแล้วก็เลยเลือดออกเยอะ
ก็ต้องทำการทำศัลยกรรมจมูกใหม่
ส่วนพ่อเนี่ยเป็นคนขับก็หัวแตกนะครับ
ส่วนสาเหตุเพราะว่าเกิดฝนตกอย่างหนัก

แล้วก็ขอบคุณคนที่ไปช่วยด้วยนะครับ